มาดูแนวทางที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับ
หลังจากที่รัฐบาลนั้นก็เชิญชวนให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ย
มาลงทะเบียนเป็นการลงทะเบียนรอบที่สองแล้ว
ตั้งแต่ สาม เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ยอดตัวเลขของคนที่มาลงทะเบียนเมื่อวานนี้

เบื้องต้นงบประมาณที่จะใช้เนี่ยก็ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทนะครับ
ไปลดค่าน้ำค่าไฟค่ารถปลาต่างเหล่านี้

พร้อมแล้วที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชน
ล่าสุดครับการประปานครหลวงยืนยันนะครับว่าสา
มารถช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้มีรายได้น้อย
ได้ทันภายในเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะครับ
เนื่องจากเตรียมระบบฐานข้อมูลของผู้ใช้น้ำปลาปลาทั้งหมด
เพื่อรองรับการอ่านบัตรสวัสดิการผู้ที่มีรายได้น้อย
โดยรูปแบบในการช่วยเหลือก็จะเป็นวงเงินส่วนลดค่าน้ำปลาปลา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการกำหนดตัวเลขที่เหมาะสมครับ
เบื้องต้นคาดว่าจะให้ส่วนลดประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
ในขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
นายธนงศักดิ์พงศ์ประเสริฐรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย

รูปแบบการช่วยเหลือเป็นการให้บริการฟรี
แก่ผู้แสดงบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
แล้วก็เชื่อว่าเมื่อถึงกำหนดการใช้บริการอย่างเป็นทางการ
ผู้รับสิทธิ์รถไฟฟรีจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยตัวจริง

ทำให้ลดปริมาณผู้โดยสารในส่วนนี้ได้ถึงร้อยละห้าสิบนะครับ
เช่นเดียวกันกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
จะนำบัตรสวัสดิการดังกล่าวมาทดแทนโครงการรถเมฟรี
ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทันทีไม่ต้องเปลี่ยนระบบหรือสร้างใหม่
เพียงแต่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แสดงบัตรสวัสดิการผู้ที่มีรายได้น้อย
ก็สามารถใช้บริการได้ทันที
แต่รัฐบาลต้องต่ออายุโครงการรถเมฟรีของเดิมออกไปอีก
กว่าผู้ที่มีรายได้น้อยนั้นจะได้รับการแจกบัตรสวัสดิการจนหมด
เนื่องจากโครงการรถเมฟรีจะหมดอายุในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
นะครับ ด้านรัฐมนตรีคลังครับนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์บอกว่ารัฐบาลจะเริ่มแจกสวัสดิการ
แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้า
หรือวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มปีงบประมาณใหม่
ภายใต้งบประมาณ สามหมื่น ล้านบาทแก่ผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งมาลงทะเบียนเอาไว้
โดยธนาคารกรุงไทยจะมีหน้าที่แจกบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
รูปแบบคล้ายกับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละครับ
ใช้เป็นส่วนลดเวลาขึ้นรถเมล์รถไฟฟรี ลดค่าน้ำค่าไฟต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
นอกจากนี้รัฐบาลจะกำหนดวงเงินในบัตรสามารถนำไปซื้อสินค้าของกินของใช้
ในร้านทงฟ้าประชารัฐซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซหุงต้ม
ซึ่งจะประกาศมาตรการทั้งหมดก่อนวันที่เริ่มแจกบัตรผู้มีรายได้น้อย สิบห้า วัน
ดังนั้นก่อนตุลาคมน่าจะเห็นความชัดเจนเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ